คุณผู้ชมคะช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาแห่งปรากฏการณ์บ้างไฟพญานาคนะคะ
คนก็เดินทางไปท่องเที่ยวในพื้นที่ภาคอีสานกันเยอะมาก
โรงแรมนี่ถูกจองเต็มหมดเลย
พื้นที่ที่เคยเห็นบ้างไฟพญานาคในปีก่อนก่อน

เดี๋ยวให้คุณผู้ชมไปดูบรรยากาศกันนิดนึงนะคะ
พาไปดูบรรยากาศที่หนองคายวันนี้ก่อนค่ะ
นี่คือบรรยากาศขบวนแห่อังคราชนาคา
หรือปู่มืดปู่ผาแดงค่ะ
ซึ่งเป็นที่เคารพสัทธาของชาวอำเภอพลพิสัย

เป็นหนึ่งในพิธีบูชาแม่น้ำโขง
และพญานาคาอนันตนาคาราช

ภายในขบวนแห่จะมีแพร่บูชาปู่อังคราชนาคาเก้าเซียน
ข้าวดอกดอกไม้และของหวาน

ปู่มืดปู่ผาแดงคือพญานาคา
ที่คอยดูแลทุกสุขของชาวพลพิสัย
หากใครอธิษฐานจิตขอพรแล้วได้ดั่งใจ
ขอเพียงทำความดีถวายเป็นพุทธบูชา

จะมีอาหารคาวไข่ต้มและสุรา
เพราะเป็นแพร่บูชาสัมภเวษีและบริวารของปู่อังคราชค่ะ
ซึ่งเมื่อขบวนมาถึงที่เสาหลักเมืองบาดาน

ก็ได้ทำพิธีแห่เสลี่ยงแม่ย่าสองนาง
เป็นการบวงสวงบูชาพญานาคนะคะ
ก่อนที่จะอันเชิญเสลี่ยงแม่ย่าลงสู่แม่น้ำโขง

เนื่องในวันออกพรรษาและบั้งไฟพญานาค
ที่สืบสารกันมาอย่างยาวนานค่ะ
ปรากฏว่าขณะที่ทำพิธีค่ะคุณผู้ชมค่ะ
พิธีอันเชิญเสลี่ยงแม่ย่าสองนางลงลำน้ำโขง
มีเมฆลักษณะคล้ายกับพญานาคเลย

นักท่องเที่ยวและชาวบ้านที่มาร่วมงาน
อัศจรรย์ใจและบันทึกภาพเอาไว้เป็นที่ระลึกนะคะ

ส่วนบรรยากาศที่หน้าวัดไทยค่ะที่บ้านจุมพลตำบลชุมพล
อำเภอพลพิสัยจังหวัดหนองคายริมแม่น้ำโขง
นี่คือจุดสำคัญในการชมบ้างไฟพญานาคซึ่งจัดงานตั้งแต่ยี่สิบแปดตุลาคม
ถึงหกพฤศจิกายนนะคะ มีการออกร้านขายสินค้า
นี่มีอะไรบ้างเดี๋ยวดูนิดนึงดีไหมคะ
ข้าวจีค่ะนี่แล้วก็มีผลิตภัณฑ์เครื่องประดับพญานาคด้วยนะคะ
ข้าวจี่น่าทานเนอะมีแหวนพญานาคเพชรพญานาคหัวใจพญานาคค่ะ
นักท่องเที่ยวก็จะเช่าไปบูชานะคะ
ชาวบ้านในพื้นที่บอกว่าดีใจค่ะที่ปีนี้นักท่องเที่ยวมากันเยอะมาก
ด้วยความศรัทธาในพญานาคานะคะก็อยากจะมาดูด้วยตาตัวเอง
อยากจะมากันแบบนี้แล้วก็ปีนี้เหมือนกับ

จังหวัดหนองคายและจังหวัดใกล้เคียงก็ถูกหล่อเลี้ยงด้วยศรัทธาของพญานาคด้วยอะค่ะ จะเป็นลูกไฟมันก็ลูกแก้วธรรมดาเนอะขึ้นเป็นขึ้นจากขึ้นจากน้ำแต่ถ้าถ้าอยู่ใกล้ๆน้ำนะมันจะเสียงดังผุบขึ้นมาเลยดังผุบขึ้นมาแล้วก็จะขึ้น มันจะขึ้นบางทีก็สี่ห้าลูกติดกันครับก็มารอดูเหมือนเดิมครับว่า มีความอาจจะมีความเชื่อบางคนมาก็
มาจากทางใต้ทางเหนือก็มา
แต่ละปีมันจะมีคนมาเยอะก็เศรษฐกิจมันก็จะดีขึ้น
ช่วงเฉพาะช่วงเทศกาลนี่แหละ พวกวางสินค้าพวกขายได้
ส่วนที่ลานนาคาเบิกฟ้าก็มีนักท่องเที่ยวมาถ่ายภาพเป็นที่ระลึกเยอะเลยนะคะ
ทีมข่าวของเราได้คุยกับคุณรำไพอายุห้าสิบห้าปี
เป็นชาวอำเภอเฝ้าไร่จังหวัดหนองคายมารอชมขบวนตั้งแต่เช้าเลย
บอกว่าตัวเองมีความเชื่อและศรัทธาในพญานาคค่ะทุกปีจะเดินทางมาดูบั้งไฟพญานาคด้วยตาตัวเอง
แล้วก็เคยเห็นมาแล้วด้วย เป็นวัฒนธรรมเก่าๆผู้ที่เชื่อถือก็ตามนั่นแหละค่ะแต่ว่าเขาก็ไม่ได้ลบลู่ตามนั่นแหละ
เป็นที่นิยมชมชอบของชาวบ้านเนาะมันปีหนึ่งมันก็มีเทื่อหนึ่งก็ อยากให้เชิญชวนผู้ใดบ่เคยเห็นก็มาสิไหมค่ะเป็นสิ่งที่ดีๆกับชีวิตเขาเขาเห็นแล้ว

มันก็มีความสุขดีคนที่พระเจ้าบ่เคยเห็น
ก็อยากให้เพิ่นมาเบิ่งก็บ่ได้ลบหลู่
มันก็เป็นความเชื่อมันก็พิสูจน์ไม่ได้เนาะจ้า

เพราะว่าอยากจะดูปรากฏการณ์นี้หนึ่งปีก็มีครั้งเดียว

เคยไปใช่ไหม เออนึกว่าเคยไปดูมาแล้วเนาะ ที่ อยากไปเห็นเหมือนกัน ใช่คุณทำไม่เคยไป อืม ปรากฏว่า เขาบอกเขาอยากไปเห็น
ต้องจองล่วงหน้าของปีหน้า ใช่ค่ะ เอา

คุณเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนะคะ
จะไปเป็นประธานในพิธีบวงสวงเทศ
การออกพรรษาและบ้างไฟพญานาคโลก
ซึ่งปีนี้หลายคนก็จับจ้องว่า
คนไหนนะที่จะมาร่วมรำบวงสวงพญานาคา

ปีนี้เป็นใบเฟิร์นนะคะน้องใบเฟิร์นพิมชนก
ส่วนที่พักในจังหวัดหนองคายค่ะ
อย่าหวังเลยนะคะถ้าคุณไปหน้างานแล้วคุณหวังจะเจอ
เขาจองเต็มล่วงหน้ากันไปนานมากแล้วค่ะ
กองร้อยอาสารักษาดินแดนจังหวัดหนองคายที่หนึ่งเนี่ย
เขาจะเตรียมสถานที่กลางเต็นต์และที่นอน

ถ้าใครที่อยากไปดูจริงแล้วมันไม่มีที่พักอะ

ก็สามารถมาพักได้แบบไม่เสียค่าใช้จ่ายด้วยเป็นเต็นต์แบบนี้
น่ารักมากเลยเนาะอืม
ปีนี้ค่ะที่หนองคายเขาจะมีเวทีทั้งหมด หก จุดด้วยกันนะคะ
จุดแรกก็คือลานวัฒนธรรมหน้าวัดลำดวนอำเภอเมืองหนองคาย
จุดที่สองคือลานาคาเบิกฟ้าอำเภอโนนพิสัย
จุดที่สามริมแม่น้ำโขงแล้วก็สนามหน้าที่ว่าการอำเภอรัตนวาปี
จุดที่สี่ลานวัฒนธรรมเบิ่งเวียงอำเภอศรีเชียงใหม่
จุดที่ห้าลานวัฒนธรรมเทศบาลเมืองท่าบ่อในอำเภอท่าบ่อ
แล้วก็จุดที่หกหน้าถนนที่ว่าการอำเภอสังคมนะคะ
แต่ถ้าถามว่าจุดไหนที่จะสามารถดูบ้างไฟพญานาคในจังหวัดหนองคายได้
จุดเต็มเลยนะคะอยู่ในอำเภอโพนพิสัยสามจุด
รัตนวาปี เก้า จุด แล้วก็บึงกาฬอีก หนึ่ง จุด รวมเป็น สิบสาม จุดนะคะ
มีวัดไทย มีอบตจุมพล มีบ้านหนองกุ้งเหนือและใต้ อันนี้อยู่โพนพิสัย
มีพุทธอุทยานบ้านน้ำเปบ้านน้ำเปบ้านท่าม่วงบ้านตานชุมบ้านหนองแก้ว
บ้านพลแพงบ้านอาญาบ้านเปงจานบ้านต้อนน้อยและใหญ่
อันนี้อยู่ที่รัตนวาปี แล้วก็มีริมโขงนะคะที่อำเภอปากคาดจังหวัดบึงกาฬ
ที่พักอย่างที่บอกจองเต็มหมดแล้วนะคะแต่ก็มีเต็นต์เอาไว้รองรับบริการอยู่ส่วนหนึ่ง
ปีที่แล้วเนี่ยมีลูกไฟบ้างไฟพญานาคเกิดขึ้นสองอำเภอคือรัตนวาปี
สองร้อยสามสิบเอ็ด ลูก โพนพิสัย ยี่สิบ ลูก
รวมๆกันก็คือ สองร้อยห้าสิบเอ็ด ลูก คนเข้าชมงานเนี่ย แปดหมื่นหนึ่งพันสามร้อย คนนะคะ
ส่วนถอยกลับไปอีกปีหกสี่บ้างไฟพญานาคเนี่ยเยอะเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเอ็ดลูกเลย
ส่วนคืนเมื่อวานนี้ค่ะที่จังหวัดนครพนมเองก็เป็นอีกหนึ่งจังหวัดที่มีการจัดงานประเพณีออกพรรษาไหลเรือไฟนะคะ
แต่ละคืนก็จะมีเรือไฟล่องตามลำน้ำโขงสองลำ แต่ละลำเนี่ยเขาจะมีการประดับตะเกียงไฟโบราณกว่า ห้าพัน ดวง
แล้วคืนพรุ่งนี้จะมีการประกวดเรือไฟ สิบสอง ลำค่ะ ซึ่งอีกสิ่งหนึ่งที่หลายๆคนก็รอชื่นชมความสวยงามอยู่นอกจากบั้งไฟนอกจากเรือไฟแล้ว
ก็คือกระทงสายหรือไข่พญานาคที่ทำจากกะลามะพร้าวนะคะเขาจะมีการจุดไฟ
แล้วก็จะปล่อยให้ไหลไปตามแม่น้ำโขงวันละห้าพันดวงคืนพรุ่งนี้จะปล่อยมากกว่าหนึ่งหมื่นดวงด้วยนะคะ
เขาเชื่อกันว่าเป็นการบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์บูชาพญานาค
ใครสนใจก็ไปรอดูกันได้นะคะ อืมค่ะ